ปีนี้นอกจากอวยพรว่าขับขี่ปลอดภัยแล้ว

เดี๋ยวนี้หลายคนนอกจากดูตัวเลขของอุบัติเหตุ
คนตายในช่วงเทศกาลสงกรานแล้ว
ก็ต้องดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด
แล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโควิดไปด้วย
เขาบอกผู้เสียชีวิตจากโควิดโอ้โหเยอะกว่าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเยอะเลย
นี่จากโควิดวันนี้วันที่สี่แล้วนะที่ยอดผู้เสียชีวิตเป็นร้อย
ใช่ฮะดูตัวเลขของเจ็ดวันอันตรายก่อนนะครับ
วันที่สองสำหรับโครงการเจ็ดวันอันตราย
นั่นก็คือตัวเลขจากวันที่ สิบสอง เมษายนนะฮะ
พบว่าเกิดอุบัติเหตุ สามร้อยหนึ่ง ครั้งผู้เสียชีวิตเนี่ยสี่สิบเจ็ด รายนะคุณนะ
ผู้บาดเจ็บ สองร้อยเก้าสิบสอง ราย
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ขอนแก่นครับ
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดก็ขอนแก่นเช่นเดียวกัน

จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่นครราชศรีมา สี่ รายอย่างที่เห็นนะฮะ
ส่วนถ้ารวมแล้วสถิติอุบัติเหตุสะสมสองวัน
คือวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง เมษายน หกห้า เนี่ยนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุรวม ห้าร้อยสามสิบแปด ครั้ง
ผู้เสียชีวิตเจ็ดสิบสามราย
ผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ห้าร้อยสามสิบ ราย
สาเหตุคือขับรถเร็วดื่มแล้วขับนะฮะยังเป็นสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุ
และอัตราการเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุค่อนข้างสูง
แสดงว่าเป็นอุบัติเหตุรุนแรงนะครับ
เปรียบเทียบกับตัวเลขของโควิดกันบ้างนะฮะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสิบห้า รายนะครับ
ใช่ไหมถูกต้องนะ สองหมื่นสามพันสิบห้า ราย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยหนึ่งร้อยหกรายเยอะอยู่นะฮะ
คุณผู้ชมถึงได้บอกว่าเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องอุบัติเหตุรายวัน
อุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิต เพิ่มมาเป็น สี่สิบเจ็ด คน
วันนี้คนตายจากโควิด หนึ่งร้อยหก คน เยอะกว่าผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเลยนะฮะ
นี่ก็เป็นตัวเลขที่สำคัญของทั้งเรื่องของอุบัติเหตุและเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
ค่ะนี่เห็นพูดถึงเรื่องโควิดใช่ไหมก็เลยจะให้ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณยายวัยแปดสิบปี
ซึ่งคุณยายเนี่ยป่วยป่วยเป็นโควิดแล้วก็ส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าตกจากชั้นเจ็ดของโรงพยาบาล อาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้ครอบครัวคาใจเลยแหละลูกตั้งคำถามเลยว่า
นี่โรงพยาบาลดูแลคนสูงอายุยังไงทำไมถึงปล่อยให้ตกตึกแบบนี้
ลูกชายถามเลยคุณพยาบาลทำอะไรกันอยู่นะฮะถึงปล่อยให้แม่ไปตกตึกตกระเบียงได้
ใช่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองทุ่มของวันที่สิบเอ็ดเมษาที่ผ่านมา
แล้วลูกชายเนี่ยบอกว่าทางโรงพยาบาลแจ้งมาเมื่อวานค่ะ
ว่าแม่ที่ไปรักษาโควิดจะต้องนำแม่ไปประกอบพิธีชาปนกิจแล้วนะ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้เสียชีวิตโควิดด้วย
ทีนี้ค่ะลูกชายเองก็ข้องใจอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่
ปล่อยให้คนแก่เอาง่ายคนอายุแปดสิบเดินออกมาแล้วตกตึกเสียชีวิตได้ยังไง
นี่มันปวดใจมากเลยนะโรงพยาบาลนี่ก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่
มีมาตรการในการป้องกันความปลอดภัยยังไง
ทีนี้เดี๋ยวเขาจะปรึกษากับพี่น้องว่าจะดำเนินการต่อไปยังไงหลังจากนี้นะคะ การที่ว่า ชี้แจงความการทำงานองค์กรทำงานของโรงพยาบาลคือว่าต้องชี้แจงให้ผมไหม อ๋อชี้แจงไหมถึงเขาเขาออกมารับผิดชอบไหมครับ ครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครยื่นมือมารับผิดชอบว่าคือการที่ว่าแม่ผมเสียคือว่าเพียงแต่ออกมาว่า

บอกว่าได้ทราบข้อมูลมาว่าตอนที่แม่ของเขาเดินออกตรงระเบียงแล้วก็ไปตกตึกเนี่ย
คือพยาบาลกำลังเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะกันอยู่
ก็เลยไม่มีคนดูแลอยู่ใกล้ชิดตรงนั้น
ลูกชายก็เลยถามนี่แหละว่าคุณเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะ
คุณไม่คิดจะมีการแบ่งคนไว้เลยเหรอ?

เพราะว่าคือโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
นักข่าวของเราก็ติดต่อไปทางโรงพยาบาลนะจะถามรายละเอียด
แต่ตอนนี้ทางโรงพยาบาลยังไม่มีใครให้ข้อมูลเลยค่ะ

แล้วหลังจากนี้คงจะต้องมีการออกมาชี้แจงด้วยนะคะ
ใช่นะครับก็คงต้องดูพวกภาพวงจรปิดในห้องรักษาด้วยนะ